งูเหลือมในเมืองที่งับขาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในตึกงับติดอะ
มอเกษตรอะนะ เออที่ที่เขาสะบัดสะบัดสะบัดจะหลุดอะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับจับได้แล้วแต่จับไปจับมาจับได้ตั้งหลายตัว
เดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องก่อน
โอ้โหถ้าเป็นผมนะผมไม่รู้จะทำยังไงเลยเหตุการณ์นี้
ค่ะ ย้อนดูอีกสักทีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มนะฮะ
ของ สิบสอง กันยายนในอาคารไทยญี่ปุ่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์ที่อยู่ด้านข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ตรงนั้นร่มรื่นซะละเกิน ร่มรื่นซะละเกินนะฮะ
คือผู้หญิงสามคนนี้เนี่ยเขากำลังเดินเข้าอาคารเพื่อจะไปขึ้นลิฟต์
จู่นะฮะจู่งูมันพุ่งออกมาทั้งฉกกัดเรียกเรียก
ถ้าฉกมันปล่อยใช่ไหมนี่คือฉกกัดติดข้อเท้าแกเลย
คือมีแผลฉีกขาดที่ข้อเท้าด้วยนะ เลือดไหลด้วย ค่ะ
แต่ตอนนี้อาการเธอปลอดภัยแล้วนะครับนี่ดูสิ โอ้ยน่ากลัว

นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกแต่ เป็นเรื่องของงู ก็ยัง ทำไมคะเออ
จับไอ้ตัวงูก่อเหตุได้ใช่ไหม ปรากฏว่าเมื่อเช้าวานนี้ เจ้าหน้าที่ระดับท่านเป็นผู้อำนวยการกองเลยนะมาทำงานแต่เช้า เออท่านผอมาใส่บาตรใส่บาตรเดินไปกรวดน้ำร่มรื่นไหม เออร่มรื่นไหมอาคารเดียวกันเลย นะครับ ถูกฉกกัดเช่นเดียวกัน อ่า ครับ ค่ะ ผอท่านผอเลยเหรอเออใต้ร่มไม้อะไรก็ดูดีนะร่มรื่น
เฮ้ยแล้วที่โดนฉกกัดนี่คืองูตัวเดียวกันปะเนี่ย
แต่คาดว่าเป็นงูคนละตัวครับ เอาละสิ อ้าว
เอาล่ะล่มลื่นไง ไม่ได้มีแค่หนึ่ง
มีสองแต่ไอ้งูตัวนี้ที่อยู่บนต้นไม้ก็ไม่แน่ใจอีกนะ
ว่าจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า งูชุมเหลือเกิน
คือถ้าเกิดนับคร่าวแล้วมันไม่ใช่ตัวเดียวกันทั้งหมด
นี่แปลว่าสามแล้วนะตอนนี้ สัตว์อะไรที่อันตราย
ที่เราเห็นในข่าวจราเข้เอ่ยงูเอ่ย
เรามักจะตั้งไว้สังเกตว่าเอ้ยมันจะมีตัวเดียวเหรอ เออ เออ
เจ้าหน้าที่ต้องออกล่าครับ ออกล่ากันในป่ากลางเมืองนี่แหละ ค่ะ
ล่างูเหลือมบรรยากาศโอ้โหเต็มไปด้วยต้นไม้ในที่สุดจับได้ครับ
จับได้เขาบอกว่าเป็นงูเหลือมตัวก่อเหตุ

พี่รู้ได้ไงว่าเป็นตัวก่อเหตุ เออนี่ตรงนี้คือสวนหย่อมด้านข้างอาคาร เออ
ความยาวของงูตัวนี้เหมือนงูในข่าวที่เราอ่านตามต่างจังหวัดเลย
เมตรเกือบสี่ สามเมตรห้าสิบนะครับ
ผิวหนังมันหยาบแห้งตัวพร้อมนะนี่ขนาดพร้อมนะ
เยื่อบุในปากมันแห้งซีดครับเกิดจากอะไรเกิดจากมันขาดอาหาร
น่าจะขาดอาหารขาดน้ำมาหลายวัน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตามจับงูตัวอื่นได้เพิ่มอีก ครับ
ค่ะ หมดแค่นี้เปล่าวะ
แถวนั้นนะเอาหมอล็อตหมอล็อตนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนนะครับ
ท่านเป็นตำแหน่งนะนายสัตวแพทย์ชำนาญการระบุว่า
สภาพพื้นที่ตรงกรมอุทยานมันล่มมันลื่นซะละเกินผมเคยไป
ใต้อาคารมีช่องว่างมันเหมาะเหลือเกินที่ไอ้เหลือมมันจะมาซ่อนตัวนะครับ
แล้วพอเจอน้ำขังมันหนีน้ำไงงูมันหนีน้ำทั้งนั้นแหละ
หนีน้ำแล้วเจออะไรอะขึ้นมาเจออาคารก็เข้าอาคารเนี่ย
หลังจากนี้หมอล็อตบอกว่าจะหามาตรการป้องกันไม่ให้งูมาใกล้กับเจ้าหน้าที่
แล้วต้องลดปัจจัยที่ทำให้งูเข้าหาคนด้วยยังไงครับนะครับ
รวมถึงให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจโพรงใต้ตึกอีกครั้งเพื่อความปลอดภัย
นี่คือดูบรรยากาศร่มรื่นแต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นกองใบไม้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมอาจจะเป็นแหล่งซ่อนตัวของพวกงูได้
แต่ว่าคุณผู้ชมมีวิธียังไงผมเนี่ยบ้านผมอยู่หนองจอก
เมื่อก่อนนี้อยู่หนองจอกบ้านก็จะล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา
แล้วก็มีย่าขึ้นลกเต็มไปหมดก็เคยมีงูเข้าบ้าน
คุณผู้ชมมีวิธียังไงเมื่อก่อนแถวบ้านผมเขาใช้เปลือกมะนาวที่บีบแล้วทำกับข้าว
โยนไว้รอบบ้านที่คุณผู้ชมมีวิถีประชาวิถีชาวบ้านยังไงบ้าง
ป้องกันงูเข้าบ้านลองแนะนำกันมาหน่อยช่วงนี้งูมันเข้าบ้านเยอะ
คือต้องระวังอย่างน้ำแข็งอยู่หมู่บ้านจัดสรรแล้วเวลาอยู่ไปดินมันจะซุด
พอดินมันจะซุดใต้บ้านมันจะเป็นโพรงทีนี้มันจะต้องมีการตรวจสอบ
แล้วก็ต้องเอาอะไรมากันเอาไว้เพื่อไม่ให้งูมันเข้าไปในโพรงใต้บ้าน
เพราะว่าไม่งั้นเราไม่รู้ไงมันจะไปทะลุขึ้นมาเป็นอะไรนะขึ้นมาในชักโครก
แล้วมีเป็นโพรงอย่างนี้ระวังมันไปทำรังนะมันไปวางไข่นะ